จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ไม่ใช่ คนละรายการพ่อ ไม่ใช่
เหมือนผมมาเป็นแขกรับเชิญรายการนี้หรือว่าคุณมาเป็นแขกรับเชิญผม
ผมเริ่มสงสัยเหมือนกันเดี๋ยวผมเปิดไพ่ให้ดูไหม

จะเปิดไพ่ว่าผมเป็นแขกรับเชิญหรือผมเป็นพิธีกร อ่า
เราเปิดไพ่คำถามแรกก็คือตกลงบอยหรือพี่รันเป็นแขกรับเชิญกันแน่
มาเจอกับจับยามสามแต้มนะครับก็ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะนะ
ก็ กลับมาสู่ อี พี ปกติของเราสักทีจากหลังจากเราเราส่งหมอรันไปเป็นชาวสวนอยู่พักหนึ่ง
อันนี้กลับมาแล้วนะครับ ออกจากสวนมาแล้วนะครับ เห็นไหมไม่มี
อาจจะมีแค่เสื้อนิดนึงเป็น ตัดอ้อยตัดอ้อยได้ตัดอ้อยได้ แต่ก็ยัง

เชื่อผมดิ สวนอะไรล่ะครับ

ก็กลับมากับแมทของพรีเมอร์ลีก

ถ้าใส่เดี๋ยวมันจะคอนทราสต์ว่า

เดี๋ยวเราไม่ต้องแนะนำแขกรับเชิญ แล้วใช่ไหม อ๋อเออใช่ใช่อะพี่แนะนำหน่อย ครับผม

สวัสดีครับ เหมือนคุณไม่อยากรับไหว้เขา

คู่ที่เราเลือกมาก็เป็นคู่แบบ

คู่นี้เป็นเทปแรกที่เราเลือก แรก

ผมทายถูกทั้ง อะไรนะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นด้วย คนเจ็บผมดูผมดู

ก็คือ ผลงานไม่ค่อยดีแล้วก็เปลี่ยนโค้ชมาก็แบบ
ยังทรงไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันไม่กลับมาเลยนะแปลกมันแปลกมากจริง
คือไม่ได้ไม่น่าแย่ได้ขนาดนี้
เออแต่จะว่าไปนี่เขาน่าจะเป็นตัวแทนที่แบบ
อืม ไม่เอาสำหรับผมไม่มีเลย

ไม่มีแบบแบบจริงจัง

ใช่ เป็นเรื่องปกติซึ่งซึ่งอ่ามันมันไม่ได้
มันไม่ใช่เป็นแบบ hard hard fan ของฟุตบอล

เคเออโอเคเอ้ยเดี๋ยวอันไหนเราลองมาเปิด

อันนี้น้องทีมงานเขียนมาคุยกันแบบแมน

นั่นแหละแล้วก็ตัวของแผงเกมรับลูกชอกำลังขึ้นหม้อเลยนะ
หรือจะเป็นเปาโลชอดินี่

ใช่เพราะเขาเล่นเล่นเป็นเซ็นเตอร์ฮาร์ฟทางซ้ายอยู่
เออเออเออแมทก่อน เออแมตช์ก่อนหน้านี้
ก็คือเป็นผู้เล่นที่ตอนนี้ถือว่ากำลังมาเลยนะ

คนต่อมาก็คือดรมาคัสแรดฟอร์ด
ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยรัฐฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ตอนนี้เบียดล้มยากนะ
ดีขึ้นแล้วก็ กองหน้าเนี่ยผมว่ายังยัง ต้องปรับจูนคือ ต้องปรับจูน
คือโชคดีหน่อยคือแรดฟอร์ดยิงได้เรื่อย
แต่ว่าอย่างน้อยแรดฟอร์ดถ้าแรดฟอร์ดฟอร์มเหมือนทุกเกมที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วตอนนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะจนจนถึงข้อมูลตอนนี้ผมยังไม่มี
ก็ทำให้ในหลายเกมเขาไม่ได้ถูกส่งลงสนาม
คือต้องมองอย่างนี้เอาเราเราไม่พูดถึงตัวผู้เล่นขนาดนั้นดีกว่า
ทุกประตู แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นชัดๆคือตอนเนี้ย จริง
แล้วเขาต้องการจะต้องได้เหมือนปีนี้เขาต้องได้แหละ
เพราะว่ามันคือมันคือแมท ต้องป้องกันแชมป์แล้วก็ซื้อไฮแลนด์มาทุกอย่างมันดูแข็งแกร่งที่สุด
ด้วยไม่ได้ฝีมือผมว่าฝีมือมันมีเท่านี้อยู่แล้วล่ะ
แต่สิ่งที่มันความมั่นใจอย่างที่บอกลูกชอและฟอร์ดทุกคนมันได้ความมั่นใจ

ก็น่าจะได้ความได้เปรียบอะเนาะ

ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ผมเชื่ออย่างนั้น

ครับก็ถ้าในมุมมองเราก็ไม่ผมกับบอยก็เห็นคล้ายกัน

ในการทัศนะของทั้งสองฝ่ายนะครับครับ
วันนี้เรามาเปิดไพ่กันเลยดีกว่า

ในศึกดาร์บี้แมชของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยแมนยูกับแมนซิตี้จะเป็นอย่างไรในเกม นี้นะครับ โอเค
อะเดี๋ยวผมขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะครับอะเดี๋ยวรบกวนพี่ตั๊ก

จะวิเคราะห์รูปแบบและแนวโน้มการเล่นของ
ทั้งสองทีมในแมตช์เนี้ยจะเป็นอย่างไร

จะจะตายตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นปีหรือเปล่า แม่ เอออุตส่าห์
อุตส่าห์เปลี่ยนวิธีการเพื่อจะเพื่อจะให้มันแบบ
ดูมีน้ำหนักเยอะขึ้น

ภาษาบอลเขาตายตั้งแต่คู่แรก
เนี่ยตลอดเลยนะ นี่ อ้าวเหรอ
คุณยังไม่สงสารผมเหรอเนี่ย

เรามาลุ้นว่าจะตายตั้งแต่คู่แรก

ฝั่งแมนยูมีใครอยากจับไหม

ผมเห็นใบนี้มันเดิดกระเดิดมาแล้ว
ยัง โอเคเราเปิดก่อนเลยไหมว่าแนวโน้มของการเล่นของ
อันนี้ยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะ
มีความพึงพอใจในรูปแบบในเกมนี้อยู่ประมาณหนึ่งในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
คือพูดง่ายเหมือนเขาเตรียมทีมมาดีแล้วแหละ แล้วเขาก็มีความมั่นใจอยู่ประมาณหนึ่ง เข้าข้อหรือแบบอาจตามแท็กติกที่เขาวางเอาไว้ ครับ อ่าก็คือเล่นได้เข้าเข้าข้อ แม้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง
ดาบเนี่ยเป็นไพ่ถ้าตามความหมายหน้าไพ่นะครับ

พูดง่ายเกมหรือผลการแข่งขันอะไรยังไงเนี่ย
เขาสามารถกำหนดได้ว่าจะเป็นอย่างไรในเกมนี้
เราจะได้มีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นได้ด้วย
ใบที่สองเป็นพี่ตะนะครับ

อุ้ย อันนี้มุกคุณนี่ ห้ายี่สิบห้าอีกแล้วเหรอ อืม

ถ้วย โอ้ห้าไม้ อืม
ถ้าตามความหมายของไพ่ยิปซีคือไพ่แห่งจักรพรรดิ อ่าฮะ
พูดง่ายไพ่แห่งจักรพรรดิเขาก็แบบเหมือนมีความ

เหมือน ให้ความปราบปลื้ม

อ่า มีความสุขในที่นี้คือหกถ้วยเนี่ย

ก็อยากให้มันสำเร็จตามที่ต้องการ
ก็มีสิทธิ์หนึ่งอันดับที่หนึ่งมีสิทธิ์ที่จะมีดาวรุ่งเกิดขึ้นในเกมนี้
ถ้ามองในรูปเกมเขาก็เปรียบเหมือนว่าหกถ้วยนะตอนนี้
เขามีการเตรียมพร้อมที่ดีมาแบบเนิ่นนานแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ก็จริงก็จริง

ถ้ามองตามหน้าไพ่นะโอเคก็ถือว่ามีการเตรียมพร้อมมีการเตรียมวางแผนอะไรมาเนิ่นนานแล้วก็
แต่มาใบสุดท้ายเนี่ยคือห้าไม้เนี่ย

เป็นไพ่ที่แบบทรงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เพราะว่าห้าไม้เนี่ยคืออะถ้าดูตามหน้าไพ่
รูปของไพ่ดูสิเขา เหมือนตีกันตีกันดูตีกัน
ซึ่งความหมายของห้าไม้เนี่ยความหมายของเขาจริงเลยคือการไม่เข้าอกเข้าใจกัน
มีความขัดแย้งเกิดขึ้นกันในทีม อ่าก็ไม่แน่ คันเซโล

และเรามาเปรียบเทียบกันตรงนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ย ครับ
เอาจริงนะ ถ้าดูตามหน้าไพ่ทั้งหกใบที่ตอนนี้เราเปิด อืม
ถ้าเขามีความเด็ดขาดหรือเขามีความเฉียบขาด
เขาสามารถกำหนดรูปเกม ตรงนี้ได้เนี่ย

ก็มี ก็มีสิทธิ์ อืม มากกว่า ซึ่งความเจ๋งนี่ผมเพิ่งนั่งสังเกต
ไพ่สามใบที่เรียงกันอะ มันเรียงมันตำแหน่งต่อตำแหน่งมันชัดมาก ใช่ปะ อืม เออว่ะ ใช่ไหม อืม
ใช่ไหม เป็นเป็นเหมือน Emperor กับกับอันแรกอะ

ใช่ เออแล้วอันเนี้ยมันห้าไม้ห้าดาบตีกัน ถ้วยถ้วย

พูดแล้วขนลุก ไอ้ขนลุกอย่างเงี้ย เออประหลาดดีเว้ย

เรา

สำหรับรูปแบบหรือแนวโน้มวิธีการเล่น

ต่อไปเนี่ยผมจะเปิดไพ่ใบที่สี่
ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
ง่ายใบนี้คือจับใหญ่
ใหญ่จับใหญ่จับเล็ก มันคืออะไรเหรอครับจับใหญ่เนี่ย ก็ใครได้ได้คะแนนเยอะกว่าไง

รายการเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน

นะ ตอนแรกเขาอะเขาไม่คิดอะไรหรอก

เริ่มชี้นำแล้ว

อ๋อ อ๋อโอเค แมนซิตี้ เพราะวันนี้ผมใส่สีน้ำเงินมา

มันยิ้มให้ออกมาขนาดนี้ต้องจับแหละ

ผมจับไปฝั่งนี้ผมขอจับตรงนี้บ้าง

เหมือนมันจะเศร้านะ

โอเคเลือกกันมาแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่าย ครับ

หนึ่งสองสาม นี่ ไป

ความหมายของสามเหรียญนะครับคือ
การระดมลงทุน

ไม่ไม่จะบอก จะบอกว่าการระดมลงทุน โอเคโอเค

เมื่อกี้แบบชวนคิดมากเลย

มันเหมือนเป็นการวางแผน

ให้ออกมาเป็นในผลลัพธ์ในแบบไหน

ก็มีสิทธิ์ที่จะ

ไม้บอกไว้ก่อนนะความหมายดีนะ

ภาพเราก็ดูแบบดูเป็นแบบ positive นะ แต่สองไม้ เนี่ ยเหมือนเขาเรียกว่า

เขาก็ได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งแล้ว
ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เขาจะรักษา
หรือเขาจะหันไปฉวยโอกาสตรงนั้น
ได้มากน้อยแค่ไหน อืมอืมเอาพอพอ

ให้เลือกว่าใครจะชนะ

หรือว่าพี่รันมองในรูปแบบยังไง?

รูปเกมของทั้งสองทีมเนี่ย
แล้วก็จะถามอีกอันหนึ่งคือแมนซิตี้จะได้เปรียบในเก

โอ้โห โอเค เริ่มชัดเจนขึ้น

อาจจะมีเหมือนเขาเรียกว่ามีความไม่ชัดเจน
อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า
เช่นถ้าดูตามสามใบแรก
แต่อาจจะมีการเสียหลักเพราะความตีกันเอง

เขามีความลับบางสิ่งบางอย่าง
ที่ไม่อยากให้คนส่วนนอก
นี่ไง มีความลับที่อยู่ในใจ พอมา

หรืออะถ้าคุณมองตรงเนี้ย

ไม้เหมือนอะไรเหมือนประตูไหม เหมือน เหมือนแบบ

แต่ผมถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้นะ
ได้เปรียบแล้วก็น่าจะ
มีโอกาสทรงเกมที่ดี
จะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเกมนี้เช่นเดียวกัน
มันก็ค่อนข้างเคลียร์นะค่อนข้างเห็นชัดเจนนะว่า
นี้ให้ผมแบบเป็นกลางเป็นกลางที่สุดแล้วนะ ไม่เป็น

ช่างตัด คู่กันเลยนะ
ตัดเข้าเนี่ยแหละบ้าบอ ตัดเข้า
ตัดเข้าแล้วก็ตัดบนย้ำย้ำ
อะถ้าเราสรุปกันดังนี้นะครับ ครับ
จากการเปิด ทำนาย ไพ่มากันเนาะ เปิด ไพ่

มีสิทธิ์คู่นี้ที่จะออกเสมอ

จากการเปิดหน้าไพ่วิเคราะห์ ทั้งหมดทั้งหลายในวันนี้
ก็มาลุ้นดูว่า พี่รันจะกลับมาเป็นหมอรัน
เกิดยังคงเป็นชาวสวนอยู่ นะครับก็แมทนี้
กันดูนะครับ อ่าขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บอย

ซึ่งจับยามสามแต้มก็ออนแบบนั้นแหละผมจะผมขี้เกียจพูดแล้วไง
ฝากฝากงานไปแล้วฝากไปแล้วเลยแล้วก็อย่าลืมฝากผลงานเขียนของคุณด้วยเช่นเดียว

โอเคนะครับก็ฝากผลงานของพี่บอยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วก็ฝากผลงานของจับยามสามแต้มตามช่องทางที่บอยพูดเมื่อกี้แหละ

อะไรบ้างก็ย้อนกลับไปอีกสักสิบวิก่อนหน้าอ่า สิบวิที่แล้ว
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับจับยามสามแต้มนะครับก็

ก็เดี๋ยวมาลุ้นพี่รันกันแล้วก็แขกรับเชิญจะเป็นใคร
ยังจะมีคนอยากมาคุยกับเราไหม
แต่โอกาสหน้าเชิญพี่บอยมา เทปต่อ ยินดีครับ

ตกชั้นหรือเปล่า เอาถามกันง่ายเลย
เลทิสเอจะกลับมาช่วยสวมสตั๊ดลงยิงไหมอะไรอย่างนี้เนาะ

ไม่ไหวเหมือนกัน โอเค
วันนี้สวัสดีลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
มาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ